เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าแต่อันนี้เป็นดราม่าชีวิตคู่ของพี่บุ๋มปนัดดา
มีข่าวออกมานะคะว่าเตียงหักรักร้าวเป็นครั้งที่สองแล้วนะสำหรับพี่บุ๋มปนัดดากับอดีตสามีคุณเอกเอกรินนะคะ
ทำใจด้วยการทำบุญถึงอินเดียห้าวันและนี่ค่ะถือเป็นครั้งแรกที่พี่บุ๋มออกมาเปิดใจ
ถึงสาเหตุรักร้าวในครั้งนี้โดยเฉพาะวันที่พี่เอกคอบของออกจากบ้าน
มันโล่งเนาะ แล้วที่เจ็บที่สุดคืออย่างเนี้ยอย่างวันพุธเนี่ยเตียงที่เราอุตส่าห์ไปซื้อมาใหม่อะมันกำลังจะมาส่ง แล้วมันกลายเป็นว่าเตียงนั้นเราต้องนอนคนเดียว ก็คือเลิกแล้วตอนนี้เด็ดขาด ค่ะเลิกกันแล้วค่ะ ชีวิตคู่ครั้งที่สองจบลงวันนี้น้ำตามีไหมครับ โอ้มีแน่นอนค่ะแต่เป็นความ
ดีที่ว่า ได้ไป ไปแสวงบุญที่อินเดียพอดี
ก็บอกเขาล่วงหน้านะคะว่าเดี๋ยวจะมีสื่อมาสัมภาษณ์นะ
เอ่อถ้าผมพูดอะไรตรงไปตรงมาหรือว่าพูดอะไรที่มันกระเทือน
ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนขอโทษครอบครัวเขาด้วยค่ะ
มีง้อไหมคะบุ๋มมีง้อคืนดีที่จะกลับมา
เขาก็มีพูดนะคะ ผมก็ถามเขาว่าแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมหรอ
ถ้ากลับมาเหมือนเดิมแล้วมันจะทะเลาะกันอีกไหม
มันจะเกลียดกันไหมถ้ากลับมาเหมือนเดิมมันจะดีไหม
ดังนั้นมันมีคำถามที่แบบบุ๋มเองก็พูดไม่ออก
แล้วผมก็หาคำตอบไม่ได้อีกเยอะมาก
ดังนั้นก็เลยยังยังไม่อะไรมากกว่านี้ค่ะ
ยังไงทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ๋มปนัดดาด้วยนะคะ
ทุกชีวิตคู่เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้ามันถึงทางตันจริงการเป็นเพื่อนก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็ได้
ว่าพี่บุ๋มตัดสินใจได้แบบเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์